ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนคุณผู้ชมกันหน่อยนะฮะ
มี สาม โรงงานประมาณ แปดสิบ คนที่ปฐุมธานี
เขาถูกมิจฉาชีพมาหลอกคุณผู้ชม

ให้คุณสามารถไปกู้เงินได้

คือปกติเวลาเราจะกู้เงินจากสถาบันการเงิน
ต้องมีการตรวจสอบต้องใช้เอกสารเยอะมากมาย
บางคนก็ไม่สามารถกู้ได้คือกู้ไม่ผ่าน
แต่ว่าคนนี้เขาไปหลอกว่าตัวเองเป็นพนักงานของธนาคาร
ไม่ต้องตรวจสอบเครดิตบูโร
ไม่ต้องมีคนค้ำสามารถกู้ได้เลย
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมมีคนหลงเชื่อจริงนะ
ประมาณแปดสิบคนแต่ว่าการกู้ต้องมีการวางเงินประกันก่อน
ก็โอนเงินไปให้เขาประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทสุดท้ายเนี่ยถูกหลอกนะครับ
ก็เข้าไปแจ้งความให้ตำรวจตามจับกลุ่มให้ได้ครับ
นางสาวมารีปุยเงินอายุ สามสิบเจ็ด ปีก็หนึ่งในสามโรงงานที่ปฐุมธานีก็ออกมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าถูกมิจฉาชีพเป็นผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาแล้วอ้างตัวว่า
ฉันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อของธนาคารกรุงไทยพูดชื่อธนาคารเลยนะ
เขาโทรมาวันที่แปดกุมภาพันธ์ชักชวนทำบัตรเครดิตไหม
ทำกับเขาเนี่ยไม่ต้องไปเช็คเครดิตบูโรนะเป็นหนี้เป็นสินก็ไม่ต้องห่วงไม่เช็ค
หรือไม่ต้องเช็คว่าเครดิตมีอะไรเลยแล้วก็อ้างว่ารู้จักกับคนที่กู้กับตัวเองแล้วก็ผ่านทุกคน
คือเอาไลน์ที่คุยกันแอบอ้างให้ดูกันด้วยนะฮะจึงตอบตกลงไปสุดท้ายก็ตกลงไป
แต่ว่าการทำบัตรกับเขาเนี่ยต้องจ่ายเงินประกันด้วยต้องจ่ายเงินเป็นการค้ำประกันไปก่อน
หากเรื่องผ่านแล้วจะโอนกลับคืนให้นะโดยกู้เงิน หนึ่งแสน บาท และก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยไป สามพัน บาท
นอกจากนี้ยังมีน้องมีเพื่อนในโรงงานเดียวกันรู้เรื่องพอรู้ว่าคนหนึ่งทำได้กู้ผ่านก็ ร่วมไปกู้ด้วย
รวมแล้วเนี่ยแปดสิบคนคุณผู้ชมแต่ว่าจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่มีใครได้เงินแม้แต่บาทเดียว
สุดท้ายรวมแล้วเสียหายไปประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท รวมไป แปดสิบ คนนะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยครับ
เขาบอกว่าอีกประมาณสองสามวันหรืออาทิตย์นึง
จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งว่าเราเขาจะอนุมัติเรา
แล้วผ่านไปประมาณสามวันสี่วันก็มีคนโทรมาจริง

โทรมาเขาบอกว่าของคุณมารีปุ๋ยเงินเขาก็เช็ค
เช็คบัตรประชาชนเช็คอะไรเราปกติแบบเนียนมาก

เขาบอกว่าวงเงินหนูอนุมัติแล้วนะเออหนูก็ดีใจแล้วว่า
แล้วเดี๋ยววันเงินเอวงเงินของหนูนะคะ จะเข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภา
พร้อมกับเงินเงินดิวที่ดิวเข้ามาก็คือรวมทั้งหมดหนึ่งแสนสามพันบาท
และในตรงนี้หนูมีการแนะนำคนเข้ามาหนึ่งคนแล้วน้องที่ว่าโอนเองอะไรเอง
คนแล้วหนูก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นอีกสองพัน
รวมทั้งหมดแล้วเงินที่จะเข้าในวันนั้นก็คือหนึ่งแสนสามหนึ่งแสนห้าพันบาทหนู
หนูก็พูดกับเขาตลอดว่าหนูกลัวหนูกลัวที่จะไม่ได้
คือคุยกันแบบสนิทใจคุยกันเหมือนคนสนิทไปแล้ว
หนูก็บอกว่าพี่ถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่ได้หนูต้องผูกคอตายแน่เลย

อีกตั้งหลายคนอีกตั้งหลายชีวิตที่เขามีความหวังเหมือนหนูอะ

เขาบอกได้อยู่แล้ววุ้นได้อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เองไม่ต้องเครียดยังไงก็ได้

ไม่ได้หนูถึงได้ไปแจ้งความคือ
สุดท้ายก็ไม่มีใครได้เงิน
คนที่ไปชวนเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
หลังรู้ว่าถูกหลอกนางสาวมารีก็โทรศัพท์ไปสอบถามธนาคารกรุงไทย
มีคนชื่อนี้ไหมเป็นพนักงานสินเชื่อจริงหรือเปล่า

ไม่มีนโยบายให้พนักงานโทรศัพท์ไปถามลูกค้าโดยตรง
ก็เลยไปแจ้งความที่สพธัญบุรี
เพราะเชื่อว่าอาจจะมีประชาชนอีกหลายคนถูกหลอก

ใครจะทำเรื่องบัตรเครดิตนั้น

ก็คือติดต่อที่ธนาคารหรือว่าที่คอลเซนเตอร์